เราจะมาพบกันกับรายการสุดฮา

คุณผู้ชมทางบ้านก็มีสิทธิ์ร่วมสนุกกับเป๊กค่ะ

ที่รายการกำลังออนแอร์อยู่ณขนาดนี้นะคะ

อุ๊ย สวยด้วยใจดีด้วย น่ารักด้วย
ในเมื่อน่ารักแล้วสวยแล้วอยู่คนเดียวคงจะเหงาแย่
เพราะฉะนั้นต้องมีนักช็อปเพื่อนซีที่เรียกได้ว่า
เป็นนุ่มหล่อหน้าตาดี
พูดแค่นี้ก็อยากจะมอบหัวใจให้เขาแล้วล่ะค่ะ

ม
สวัสดีค่ะ อ่าคุณคะ นี่ค่ะ เออ คุณคะเฮ้ย สวัสดีครับ
หมายความว่าไหว้ดิฉันที่ไหว้ประตูดีกว่าใช่ไหมคะ

ร้องเพลงครับ ครับเป็นนักร้องครับผมเป็นนักร้อง
คุณทั้งคู่เป็นนักร้องแน่นอนล่ะเสียงจะต้องเพราะ
แต่ฝีมือการช้อปปิ้งของคุณเป็นยังไงไม่รู้

วันนี้พร้อมมาทายราคาที่แพงที่สุด

นะเจ้า อันนี้เราหาราคาที่ถูกที่สุดอยู่
อย่างนั้นผมเลยครับ ค่ะ
อยู่อีอ่าสาแก้ว ตลาดโล่งเกลือครับ สระแก้วอ๋อ

ถนัดเลยครับอันใดถือสุด นี่สิไปเลยครับถนัดของ ถูก

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางปูน เออ นี่

เนี่ย ก็ไม่เป็นไร ก็ปิดร้านไป
ลอยกระทงไง ปิดร้านไปลอยกระทง ลอย กระทง วัน เฮ้ย หัวคิดดีว่ะ
เพ็ญ น้ำกระนอง เดือน สิบ สอง เดือน สิบสอง เต็มตลิ่งอย่าง เป็นไรเนี่ยอ่างเธอเธอ เอ๊ะ

ลอยกระทงเขาเรียกว่าเอาสิ่งไม่ดีเนี่ย

ดีเหมือนกันเดี๋ยวกูจะไปเอาทิ้งมั่ง
เอาเมียไปทิ้ง เอาเมียไปทิ้ง

ไม่เงินที่ซ่อนเนี่ยมันเอากูไปหมดเลยอะ

ปล่อยลงไปในแม่น้ำให้กับพระแม่คงคา

เอ้าอย่างแม่น้ำก็พระแม่คงคา

ใช่ไหม งูยังมีแม่ แม่ เบี้ย อ่า เออ แม่เหรอ เฮ้ย แม่แบ้

เมื่อตอนเช้าตื่นมาก็ เจออีกแล้วเป็นไง

แม่โค อ๋อ ตื่นมาใส่บาตร
พูดถึงลอยกระทงนี่ต้องระวังเลยนะ

ไอ้พวกเด็กๆก็ชอบไปเก็บเงินในกระทง

ปีที่แล้วนี่ตรงสะพานพระรามเจ็ด

กำลังว่ายไปตะคริวกินขาจมน้ำ
ฮีโร่กระโดดลงไปช่วยเด็กขึ้นมา

คุณลุงครับ คุณลุงรู้สึกยังไงเนี่ย

ลุงก็บอกอ๋อถามเขาไปเถอะว่า
ใครถีบกูลงไปใครถีบกูลงไป

แล้วเลิกคิดนะที่จะเอาเมียไปลอยไปอะไรน่ะ

ผมเคยเจอกับตัวมาแล้ว ไม่ใช่ลอยอังคารจะบ้า ทำไมเอาเมียไปลอยอังคารแล้วล่ะ

เออ ซื้อกะละมังมาเลยทำกระทงใบใหญ่ๆ

ก็เอาเมียลอยไปเลย เออ

ลอยปุ๊บน้ำไหลไปเลย

ตอนเช้า น้ำทะเลหนุนที่ท่าไหนไม่รู้
ตื่นมาจ้าเอ๋
ลอยกลับมาติดอยู่หน้าท่าบ้าน
โอ้โห

เที่ยวไป เที่ยวเออ ใช่ โอ้
งแปงแปงแปงแปงแปงแปง

คุณคือนักร้องตะกรวดใช่ไหมคะ ประกวด

มึงมาไหมเนี่ย นี่

เหรอแถวเพชรบูรณ์

มึงก็บอกเลยว่าชายามิชัย

ชัยเมืองสิงห์ครับ ชัยเมืองสิงห์ เฮ้ย

นี่ ไอ้เจ้าเตวิทนี่ ใช้มึง

เฮ้ย หน้าตาอย่างนี้ไม่น่ามีแม่ยกเลยอะ